ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย
ขอขอบใจท่าน ที่ได้แสดงน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินี กับลูกๆทุกคน
ทั้งได้ร่วมมือสนับสนุนในกิจทุกอย่าง ทำให้เกิดกำลังใจแก่เราอย่างมาก
ประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไร
เมื่อแสดงออกมาเช่นนี้ ก็ทำให้รู้ใจกัน และสามารถช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการ
แม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบากขัดขวางอยู่ ก็ทำได้ ขอเพียงให้
ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ
แต่ทั้งนี้ ควรจะต้องเข้าใจด้วยว่า สถานการณ์ของประเทศ โดยส่วนรวม ยังไม่แจ่มใสนัก
ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะให้ทุกคนเข้าใจ และเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมือง ตามความเป็นจริง
กรมท่าเจริญ
ลานี้ บ้านเมืองของเรา กำลังต้องการ การปรับปรุง และการพัฒนา ที่มีประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม อย่างรีบด่วน
เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากทรัพยากร จากพื้นภูมิประเทศ
และจากกำลังงานกำลังปัญญาของคนไทยเราทุกคน
ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้
จะได้นำไปสร้างเสริมความเจริญก้าวหน้าทุกๆด้าน
ให้เพิ่มพูนมั่นคงยิ่งขึ้นโดยเร็ว
เพื่อการนี้ เราจะต้องวางโครงการพัฒนา อีกหลายอย่าง โดยรีบด่วน
เขาจะต้องดำเนินโครงการนั้นๆให้สำเร็จผลโดยฉับพลัน
จะลังเล หน่วงเหนี่ยวให้ชักช้าด้วยเหตุใดๆไม่ได้
เพราะจะทำให้เสียประโยชน์ที่จะพึงได้ไปเปล่าๆ
ซึ่งในยามนี้จะต้องถือเป็นความเสียหาย
ทางที่เราจะช่วยกันได้ ก็คือ
การทำความคิดให้ถูก และแน่วแน่
ในอันที่จะยึดถือชาติบ้านเมืองเป็นที่หมาย
ต้องเพลา การคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัว

ในสิ่งที่ไม่ใช่สาระเลย
ผู้ใด มีภาระหน้าที่อันใดอยู่
ก็เร่งกระทำให้สำเร็จลุล่วงไป
โดยเต็มกำลังความสามารถ

ด้วยความปรองดองกัน
และด้วยความปรารถนาดีต่อกัน
ที่สุด ผลงานของทุกคนนั้น

ชาติได้ ไม่นานเกินคอ
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย

อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวไทย
จงปกปักรักษาท่านทั้งหลาย
ให้ปราศจากภัยอันตราย
และเหตุชั่วร้ายทุกสิ่ง
บันดาลให้แต่ละคน

กำลังใจ กำลังปัญญา และกำลังสามัคคี อันแข็งแกร่งพร้อมเพรียง
สามารถที่จะประกอบกรณียกิจ นำพาประเทศชาติ ให้ดำเนินต่อไป โดยสวัสดี
และสามารถที่จะทำรงอิสรภาพอธิปไตย
พร้อมทั้งความเจริญร่มเย็นเป็นผาสุขของบ้านเมือง
ให้สถาวรอยู่ตลอดไป
ขอทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
และสิ่งที่พึงปรารถนา ตลอดปีใหม่นี้ ทั่วหน้ากัน
ยากล้วนเตรียมพืชกับท่านเริ่มเติม
น่าจะคิดว่ากับจ้าลัยนึงดีกว่า
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป

ต้องหาตัวงานใจ
สูงที่เกาะไกล

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป